ถ้าน้ำท่วมในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยตรงไหนหนักค่ะ
กรุงเทพนี่ลาดกระบังแล้วถัดออกไปบางเสาธงสมุทรปราการ

อย่างที่นี่นะฮะเขาบอกว่าอยู่บ้านหมู่บ้านนี้มาสามสิบปี
ไม่เคยเจอน้ำท่วมระดับนี้มาก่อนเลย
ไปดูสภาพน้ำท่วมนี่คือโอ้โห
มีกระชังปลาแขวนด้วยแต่บนถนนมีกระชังปลาแขวนด้วยลองดู
เดี๋ยวนะพี่บอกว่าถนนนี่คือแยกไม่ออกอะอันไหนถนน
โอ้โหนี่แหละครับ โอ้นี่น่าจะระดับเข่าแล้วนะ
แล้วสีดูสีน้ำนะฮะ
นี่คือหมู่บ้านเสรีวิวครับถนนเทพารักษ์อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการครับ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจในหมู่บ้าน
เอาโซนทาวน์เฮาส์ก่อนนะนี่โซนทาวน์เฮาส์ข้างหน้าก่อน
ระดับน้ำหัวเข่าอย่างที่ดอมบอก สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
น้ำเริ่มท่วมสูงตั้งแต่ตีสองของวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วจำได้ไหม
โอ้โหคือวันเสาร์ตกเป็นเทน้ำเทท่าเลย
หลังนี้ขายครับตอนห้องนี้ขายแล้ว นะฮะ
จากการพูดคุยกับนายวิเชียนทองบุตรอายุหกสิบสามปี
ชาวบ้านที่ประสบภัยอดควรเลยบอกโอ้โหอยู่มาสามสิบห้าปี
เคยเจอแบบนี้ครั้งนี้หนักที่สุดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายรายการเรียบร้อย
จมน้ำหมดนะครับรถยนต์น้ำก็เข้าน่ะน้ำก็เข้าในในห้องโดยสาร
คือต้องเอาออกไปฝากไว้ด้านนอกแล้วตอนนี้นะครับ
แล้วฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบนะแก้ปัญหาหน่อย
น้ำท่วมโอ้โหชาวบ้านเดือดร้อนจริง
จากนั้นทีมข่าวครับก็เดินลุยน้ำไปท้ายหมู่บ้าน
ไปโซนบ้านเดี่ยวบ้างโซนบ้าน เดี่ยวบ้านเดี่ยวเป็นยังไงค่ะ เป็นยังไง
โอ้โหบ้านเดียวบ้านเดียวก็แย่ครับ
แล้วไปเจอคุณลุงท่าน นี้ ท่านปั่นจักรยานออกมา โอ้ยคุณ ลุง
ลุงจะไปไหนไปตลาดลุงจะไปซื้ออะไร
ไปซื้อกล้วยทำไมกินกล้วยอะคือลูกลุงป่วยติดเตียง
ป้อนกล้วยเนี่ยครับก็เลยไปคุยด้วย
ก็เลยรู้มาว่าโอ้โหข้างในนี้มีคนป่วยติดอยู่ด้วยนะ

เพราะตอนนี้ข้างหน้าน้ำมันท่วมเยอะ ไปไหน

ก็เป็นโรค

ก็ ช่วย ตัวเอง

เออ
แล้วอบตบางเสาทงว่าไง
บตบางเสาทงนี่เอาเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สองเครื่อง

คือถ้าไม่มีฝนตกลงมาอีกภาวนา
แต่ถ้าจะบอกว่ามันมีโอกาสเนี่ยชาวบ้านต้องเตรียมรับมือนะ
ถ้าไม่ตกน้ำแข็งคาดว่าหนึ่งวันน่าจะกลับสู่ภาวะปกติ
เบื้องต้นนะครับน้ำดื่มแล้วก็อาหารเข้าไป

แล้วก็แจกกระสอบทรายด้วยอ้าวบ้านไหนอยากจะกั้นน้ำ
พอที่จะไม่ให้น้ำมันแบบนะเข้ามาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
ก็กั้นกระสอบทรายแล้วก็ดูดออกหรือว่าตักออกหน่อย
ครับโอ้โหน่าเห็นใจจริง
ถ้าไม่ตกหนึ่งวันเข้าสู่สภาวะปกติ
ถ้าตกนี่ไม่ต้องพูดต่อเลยนะพี่เบิร์ต